ส่วนช่วงนี้ลงใต้กันหน่อยนะครับก็มีประเพณีศาสตร์เดือนสิบ
แล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของโรงเรียนชะอวด

ที่นำนักเรียนเขาร่วมเข้าแห่หมรับและแห่เปรต
หลายคนในภาคอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นประเพณีนี้

เพราะว่าเขาจะร่วมกันในการเรียกว่าสืบทอดประเพณี
แล้วก็มอบความรักความกระตันอยู่
ให้กับบรรพบุรุษผู้เสียชีวิตไปแล้วครับ
ไปดูบรรยากาศกันนะฮะ
นี่แหละขบวนแห่แบบนี้แหละครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกิจกรรม
แห่หมรับและแห่เปรต
เนื่องในประเพณีบุญศาสตร์เดือน สิบ ประจำปี สองพันห้า
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชปีหนึ่งมีสองครั้ง

เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้และอนุรักษ์
ประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่กับท้องถิ่น
รู้รักกระตันยูต่อบรรพชนที่ล่วงลับ
รวมทั้งการสอนให้รู้จักในเรื่องของบาปบุญคุณโทษด้วยนะครับ
แต่ที่สำคัญได้ร่วมกันรำแบบนี้มีความสุขทีเดียวนะฮะ
กิจกรรมทั้งหมดเป็นความร่วมมือจากบุคลากรของโรงเรียนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีห่มรับหรือว่าขนมห้าอย่างที่นำมาแห่
ก็เป็นฝีมือของนักเรียนนะครับ
ตัวเปรตสูงที่บ่งบอกถึงความชั่วร้าย

ก็เป็นผลงานของนักเรียนเหมือนกันนะครับ
ตัวที่แห่ไปตัวสีเหลืองที่เห็นนี้นะครับ
แล้วก็ส่วนขบวนกลองยาวก็เป็นนักเรียนและครูในโรงเรียนเช่นกัน
แน่นอนคนรำก็มีทั้งผู้บริหารโรงเรียน
เด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูด้วยนะครับ
นี่ส่วนตัวเปรตนี่เด็กนักเรียนเขาทำเองเหมือนกันนะครับ

ขบวนแห่เปรตที่เดินทางตั้งแต่โรงเรียนไปสู่วัด

แห่ไปตามถนนสายต่างให้ชาวชุมชน
ให้ประชาชนเขาเข้าร่วมได้นะครับ
ก็เลยทำให้ประชาชนทั้งสองฝากฝั่งถนน
ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลย

เด็กได้สืบทอดประเพณีที่งดงามกัน
คุณครูรำสวยนะครับ
นำกระบวนเลย สำคัญมากนะคะสำหรับเยาวชนยุคใหม่
ต้องรู้จักศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของไทย

ถูกต้องครับ เพราะวันนี้เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ